ผู้ชมแบบนี้ว่าตั้งใจดูตั้งใจฟังให้ดีเพราะวันนี้หมอไก่พอพาทินีจะพาไปสักการะองค์พระศรีวลีที่องค์ใหญ่มากๆนะคะ
องค์ใหญ่มากๆอยู่ที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจะปังขนาดไหนติดตามกับหมอไก่ในช่วง
แต่ขอพรก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับงวดที่แล้วก็ได้นิดหน่อย
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาท่านผู้ชมค่ะ
มาที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจังหวัดนครปฐมนะคะ
วัดนี้ค่ะถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามอลังการดาวล้านดวงมากเลยนะคะ
และที่สำคัญค่ะที่วัดนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่สุดซ่อนอยู่ด้านในค่ะ
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไรตามหมอไก่มาด้านในเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมาที่วัดใหม่สุประดิษฐารามแห่งนี้ค่ะ
จุดแรกนะคะที่คุณผู้ชมจะเจอค่ะก็คือจุดนี้เลยค่ะ
ซึ่งจุดนี้นะคะก็คือจะมีพระราหูค่ะแล้วก็สี่มหาเทพค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราไปปิดทองกันนะคะ

ท้าวเวสุวรรณนะคะทั้งสององค์นี้นะคะ
จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าท่านมีแว่นค่ะ

แว่นตานี้นะคะมาจากคนที่มาไหว้ขอพร

ขอแล้วสมหวังสมดังใจปรารถนา

ว่าถ้าใครค่ะรู้สึกว่าตัวเองมีเคราะห์

ก็คือให้เราค่ะทำการปิดทอง
บริเวณปากของพระราหูแบบนี้ค่ะ

ก็ให้ทำการลอกเข้าไปข้างใต้แบบนี้นะคะ

และต่อไปนะคะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะ
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่สุดของวัดนี้ค่ะ

โอ้โห คุณผู้ชมคะ

ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่สุดของวัดนี้ค่ะ
นี่ก็คือองค์พระศรีวลีองค์ใหญ่นั่นเองนะคะ
ถ้าใครที่มาที่วัดใหม่สุประดิษฐารามค่ะ

เพราะว่าจุดนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากเลยค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาขอพรได้เลยนะคะ
และนี่นะคะก็คือทีเด็ดของการขอพร

สำหรับในเรื่องของการขอพรองค์พระศิวลีค่ะ
เคยมีคนค่ะมาบนบานเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและการเงินค่ะ
พอเวลาที่เขานะคะได้สมใจปรารถนาแล้ว

เดี๋ยวหมอไก่ขอไปถวายน้ำพึ่งกับองค์พระศิวลีก่อนนะคะ

ว่าทำไมที่วัดนี้เขาถึงมีการสร้างองค์พระศิวลีองค์ใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวเราต้องไปถามจากท่านเจ้าอาวาสกันค่ะ

และในวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับความเมตตาค่ะ

เจ้าอาวาสวัดใหม่สุประดิษฐารามค่ะ
เจริญพรโยมเจริญพร

อยากจะทราบว่าทำไมถึงมีการสร้างองค์พระศิวลีองค์ใหญ่ขนาดนี้คะ

ก็อาตมาก็เห็นอดีตบูรพาจารย์
ท่านถวายพระศรีวลีมาให้อาตมา
อาตมาก็จังหวะจะโคนพอดีเลย
มีโยมมาสร้างอยากจะสร้างพระศิวลี
ก็เลยสร้างมาให้ญาติโยมกราบไหว้ ยังไงต้องขอขอบพระคุณความรู้จากพระอาจารย์ด้วยนะคะ ครับเจริญพรเจริญพรรวยรวยเฮงเฮง
แล้วมาทั้งทีนะคะไม่เสี่ยงโชคไม่ได้เลยค่ะ

และเลขมงคลในวันนี้ก็คือตามนี้เลยค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

โอ้โหขอบคุณหมอไก่พพาธินีด้วยที่พาไปสถานที่ดีสวยแบบนี้
และที่สำคัญใครที่ฟังแล้วรู้คำตอบ

ใช่แล้วล่ะครับเข้าไปในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว
เราถามไปไงว่าคนนิยมขอพรอะไรกับพระศิวรี
และคุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไร
และแน่นอนนะคะมีเพียงหนึ่งท่านผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้นะ
เป็นองค์พระศรีวลีจากวัดใหม่สุประดิษฐารามจังหวัดนครปฐมนะคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้